ชาวบ้านไปขอเลขกับหน่อไม้พญานาคเออมันเป็นยังไงอะหน่อไม้พญานาคก็ไปดูหน่อยค่ะ
ไปที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสอง หมู่ สาม ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ครับ
ชาวบ้านมากันเยอะเห็นไหมรถยนต์มอไซค์มากันเต็มเลย
แล้วก็มามุงดูอะไรแถวนี้ โอ้โหแล้วดูดิ ปูเสือจริงจังนะ
จริง ไม่ได้มามือเปล่าเอาของไหว้มาด้วยเห็นไหมลูกเด็กเล็กแดงผู้หลักผู้ใหญ่คุณยายคุณป้าก็มากันหมด
ไปหาเจ้าของบ้านดีกว่าคุณสนั่นล่าลุนอายุห้าสิบห้าปี
คุณสนั่นบอกเมื่อก่อนผมป่วยมีอาการป่วยไข้
แล้วพญานาคค่ะพญานาคมาเข้าฝัน ตำหนิว่าทำไมปล่อยให้คนมาแกะเปลือกหน่อไม้
ที่บ้านเขามีหน่อไม้ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีเปลือกหุ้มถูกไหม

คุณสนั่นก็เลยเดินมาดู
หน่อไม้อยู่หนึ่งหน่อที่มันแทงยอดออกมา
ลักษณะหงิกงองอคดเขียวคล้ายกับพญานาค
ปกติมันจะพุ่งตรงขึ้นมาแหลมใช่ไหม

ก็ว่าไปตัดกินกินอร่อยเลยนะเนี่ย

มันมีหน่อไม้ตัวนี้แปลกอยู่นะคะ

ก็เลยเชิญเลยค่ะบุคคลผู้เชี่ยวชาญ

น่าคุ้นมากเลยรับทำพิธีทั่วราชอาณาจักร
ไปแล้วค่ะอาจารย์เริงมาทำพิธีขอขมาก่อนเลยนะคะ
มาขอคำมาแทนชาวบ้านที่แกะเปลือกหน่อไม้อะ
ชาวบ้านบางคนเชื่อว่าเฮ้ยนี่มันคือเกร็ดพญานาคนะ
ทำอย่างนี้ถือเป็นการลบหลู่นะ
อาจารย์เริงเลยมาทำพิธีสุดท้าย

นี่เลขศูนย์
เลขศูนย์กับตัวนี้มันคล้ายๆเป็นจะเป็นเลขห้าด้วยศูนย์ห้าสามเหรอ
อาจารย์เริง ว่าอย่างนี้ อาจารย์เริง

ก็ว่าไปนะจานเริงนะ เออน้ำตาเทียนสีแดงสดใสสวยดีเหมือนกันนะ

อาจารย์เริงใจเย็นพอผมพูดอย่างนี้อาจารย์เริงก็บอกว่าไอ้
คุณชนะนี่มันมันลบหลู่ ใจเย็นๆผมตามผมตามอาจารย์ตลอด
เป็นแฟนคลับอาจารย์ทำเป็นเล่นนะผมตามอาจารย์อยู่นะ

เขาถึงบอกนี่ไงว่าเออคนเรามันต้องใช้สติ
อาจารย์เลยแกก็รับทำพิธีหลายพื้นที่หลายจุด
อันนั้นคือเพื่อความสบายใจของชาวบ้าน ถูกต้อง
ส่วนเรื่องของโชคลาภตัวเลขอะไรต่างเนี่ยมันก็มีทั้งถูกมีทั้งผิดมีทั้งได้ไม่ได้
ก็ต้องเผื่อใจเอาไว้ด้วยนะคะก็เป็นเรื่องของความเชื่อแหละ
แต่ใดก็ตามนะถ้าไปบ้านใครแล้วอย่าไปแคะแกะเกาไปล้วงไปจับอะไรของชาวบ้านเขา
โดยเฉพาะหน่อไม้เขาตรงนี้เขาหวงอยู่นะ
บางทีบางคนเลี้ยงต้นไม้อย่างนี้เขารักต้นไม้เขาจะไปเด็ดบงเด็ดใบ
นี่ก็ฝากเรื่องของการไปเที่ยวเพื่อนบ้านแล้วกัน

แต่ว่ามันเหลื่อมเข้ามาในบ้านฉันน่ะ